เดี๋ยวถ้าพ้นโทษมาแล้วก็กลับตัวใจเราก็ไม่ใช้แล้วนะคะนะเออ

แต่ไม่มีใครแกล้งนะสังคมยังพร้อมให้โอกาสนะครับนะ

ทำไมนะคะ เพื่อนสอน เพื่อนสอน ฮะก็ต่อต่อ

นะเออนะในเมื่อเราผิดพลาดไปเราเริ่มเริ่มต้นใหม่

เป็นดาราป่ะ หรือใครสอนแฟนสอนเหรอฮะ
แล้วปกติเราไปซื้อยาจากไหนไอ้เม่ ไม่เคยซื้อเองค่ะ
แล้วใครเป็นคนซื้อมาให้ เพื่อนเพื่อนชื่ออะไร

นะก็ สืบไปเพิ่มเติมไหมครับ คือพี่อยากรู้ว่า
ก็กลับตัวกลับใจเราก็ไม่ใช้แล้วนะคะนะ
ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะนะครับนะอันนี้เป็นความผิดนะตำรวจก็ต้องเข้าไปดำเนินการนะครับ

โอ้ยยืนเฝ้าเลยกลัวของ ไปแล้ว

หมายจับ นะครับนะในห่วงหกถึง
ห้านะครับนะเรามีใช่ไหมได้กี่หมายจับเฮ้ย เรามีการ
โทษนะฮะเรามีการจับกลุ่มหมายจับเนี่ย

ก็ปรากฏอยู่นี้นะครับนะพร้อมทั้งไอยี่สิบกรัมนะฮะยาอีอีกเอ่อ สิบหกเม็ดนะครับนะ พร้อมกับการเสพนะครับนะไอก็สิบเจ็ดกรัมนะครับประเด็นสำคัญคือก็ก็มีก็มีมีเครื่องชั่งไอด้วยนะครับนะก็แสดงว่าเมื่อพบเครื่องชั่ง
ก็แสดงว่ามีการขายนะครับนะมีการค้ามีการขายนะครับนะนะครับ
นะเอ่อรวมถึงอุปกรณ์เกษตรต่างๆนะครับนะ
แล้วก็แล้วก็ยาอีนะนะยาอีที่อยู่ในนี้นะยาอีนะครับ นะ
ก็มีเอ่อ ก็มีนายนายก็มีนายนายพล
เราจับกุมได้เมื่อวาน คืออย่างนี้เอ่อผมผมฝากนิดนะครับว่าเอ่อ
ในการใช้ยาเสพติดในการใช้สารเสพติดนะครับนะเอ่อคือจะใช้เอ่อ
ในส่วนของคนทำงานจะจะเป็นคนทำงานจะเป็นนักธุรกิจ
จะเป็น ดาราหรือไม่ใช่ดาราแล้วแต่ใช้เห็นใจเจ้าที่ตำรวจนะครับนะ
เพราะฉะนั้นจากการรวมกวาดล้างเมื่อวานนะครับนะ
เรามีการดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่อาวุธปืนนะครับ
โรงงานปืนนะกัญชานะยาเสพติดนะครับ
ก็ยังคงความผิดลักษณะเดิมนะครับนะ
ก็คือมีการจับกลุ่มยาเสพติดและอาวุธปืน ในห่วงวันที่หกถึงสิบห้านะครับ
นะเรามีการจับกุมหมายจับนะทั้งหมดเนี่ย
ได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสี่หมายจับ นะครับในห่วงหกถึงสิบห้านะครับ
นะเรามีใช่ไหมได้ยินไหมเฮ้ยดูสิ เรามีการโทษนะฮะ
เรามีการจับกุมหมายจับเนี่ยในพวกกวาดล้างนะครับ
หกถึงสิบห้าเนี่ยมีการจับกุมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหมายจับ
ที่เป็นหมายจับครั้งเก่านะครับ นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็ยังเอ่อ
คงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องเรียกว่า เอ่อ
ถึงแม้จะเป็นห่วงโรงกวาดล้างหรือไม่ใช่ห่วงโรงกวาดล้างนะครับ
นะภารกิจของกองบังคับการหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยการบูรณาการกำลังกับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
นะครับตำรวจสนท้องที่นะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องเบาะแสข้อมูลก็ต้องกราบฝากประชาชนช่วยเป็นเบาะแสเป็นข้อมูลแจ้งข้อมูลข่าวสารมายังหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน